กลับมาทำขนมนะคะจากผลไม้มงคลกันต่อนะคะในช่วงเชฟ
ฮัลโหล นิดหนึ่งก็ยังดีเมนูในวันนี้ชื่ออะไร
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำไส้กันต่อเลย ครับ ได้ เมื่อสักครู่นี้เราทำแป้ง

ผมตอนนี้เราจะเป็นตัวไส้เนอะเดี๋ยวเราจะเอาแอปเปิลครับแล้วก็จะมาหั่นเนอะ
อันนี้ใช้แอปเปิลเขียวแล้วเรา ก็ปอกเปลือกเรียบร้อย ค่ะ
ปอกเปลือกเราต้องไปแช่ อันนี้ผมแช่ในน้ำน้ำเกลือกับน้ำมะนาวผสมกัน
เพื่อไม่ให้มันดำครับผมมา
โอเคมาพอผ่าไส้ออกปุ๊บแล้วเราก็สไลด์เป็นบางๆ
หนาประมาณเนี้ยครับหนาประมาณขนาด
ได้ไหมอะเชฟ ได้ครับผม
เดี๋ยวคุณไอไปเอาแป้งในตู้เย็นมาครับผม เดี๋ยวกาวหั่นอันนี้ก่อนนะ
ใช่ครับอ่านี่ตัวแป้งเมื่อกี้ที่เราได้เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นเราจะต้องเอาแป้งเนี่ยมา ทำให้แตกครับ
ทำให้แตก อ๋อใช่ก็คือบี้มันลงไปนี่
บี้ให้มันแบบไม่เป็นก้อนเลยใช่ไหมคะ ให้มันเป็นก้อนเล็กๆครับ
ถ้าเกิดก้อนใหญ่อ่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบครับผม
ไฟ ร้อยแปดสิบ โอเคค่ะ อ่าเปิดที่ ร้อยแปดสิบ เปิดไฟที่ ร้อยแปดสิบ องศาครับผม
แล้วก็ไฟบนล่างนะครับ แล้วก็ ล่าง
ใช่ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที ใช่ครับ ยี่สิบนาทีโอเค
เปิดเตาเลยครับมาเปิดเตาเลย อ่า
เปิดแล้วนะพี่กาวระวัง โอเคใส่น้ำตาลครับ
ใส่น้ำตาลลงไปเดี๋ยวต้องผัดน้ำตาลให้เป็นคาราเมลก่อน
ฟกระทะมันยังไม่ร้อนเลยนะ ใส่ลงไปเลยครับ

ตอนนี้เราต้องดูมันนิดนึงแล้วเราต้องคนไปเรื่อยครับ
ต้องคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ใช่ไหมคะ ใช่ครับผม
ของผมเริ่มเป็นคาราเมลแล้วต้องให้สีมันเป็นอย่างนี้ครับ
เห็นไหมเอ่ยเริ่มเป็นสีเหลืองทอง เป็นแล้วว่าทำไมอะ เฮ้ย

คนไปเรื่อย คนไปเรื่อย อีกเอาอีกแรงแรงขึ้น
แรงแรงแรงอีกแรงแรง ของผมเริ่มเป็นสีคาราเมล
เริ่มสีเหลืองสวยแล้ว เนาะเดี๋ยวเราจะใส่แอปเปิลลงไปเลย

อ่ามาตอนนี้เราก็ต้องใส่เนยครับผม
เอาเนยเยอะไหม อ่ามานี่ครับใส่ประมาณนี้โอเค
ประมาณนี้โอเค นี่นะคะใส่เนยนะคะ ไปเลย ครับผมอ่า
ทีนี้ลดไฟอ่อนลงนิดนึงครับไฟสองพันแรงไปลดไฟอ่อนลงนิดนึง
โอ๊ยเหลือเท่าไหร่ดีคะประมาณสักแปดร้อยครับ
ของเชฟ ใส่ให้ผมน้อยจังเลยอะ ครับ เอาอีกไหม
ต่อไปเราต้องใส่แป้งสาลีครับเพื่อที่ว่าให้น้ำมันข้น
อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว เวลาเราใส่แป้งสาลีเนี่ย
เราจะต้องใส่แล้วก็โรยให้ทั่วครับ เพราะอะไรคะ?

ประมาณสักสองช้อน ไม่ต้องละลายน้ำก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องเลยครับผมใส่ได้เลย สองช้อนอะพี่ไอซ์
ของเชฟดูดีมากเลยอะ ดีที่สุด แล้วของเราอะ
นะครับ อะพอมันดูว่ามันเริ่มแห้งแล้ว
เริ่มแห้งเลยอ่าพอเริ่มแห้งปุ๊บใส่น้ำแอปเปิ้ลทันทีเลย

ใส่ลงไปคนละครึ่งเนาะอ่าผมใส่ลงไป ครับผมตัวลูกเกด
ต่อไปเราต้องใส่ฝักวานิลาใช่ไหมครับเวลาเราใส่เนี่ย
เราจะต้องกรีดมันครับ อ่า ใส่ไปเลยครับ
แล้วเราก็ต้องปรุงรสมันด้วยน้ำมะนาว
โอเคยังอะ โอเค แล้วปิด ไฟเลยเนาะโอเคมา เรียบร้อยแล้ว ครับปิดเตาเลย
เราก็จะตักใส่หม้อเราไม่ต้องตักใส่เต็มนะครับเราตักใส่แค่ประมาณ
ค่ไหนคะประมาณแค่ครึ่งเดียวประมาณสามส่วนสี่ครับผม
ผม
หน้าตาดีไหมเสร็จเรียบร้อยซอสของเราพี่ไอ คนหอมไหมครับ
แป้งของเราได้ที่แล้วอ่าสีสวยพอดีเลยครับผม
ไหนดูหน่อย มา ไหน
มันเหมือนคล้ายๆคุกกี้เลยอะ เห็นไหมครับ
นี่ขนาดเราบี้ไปแล้วเนอะมันก็ฟูขึ้นมาเอง

เดี๋ยวเราจะเอาแป้งตัวนี้ครับโรยด้านหน้า

เพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่เนี่ยเราต้องแต่ง
แต่งตัวขนมเรานิดนึงชอบไหมครับ

เราหั่นเสิร์ฟพร้อมกับแอปเปิลเนอะ

เสร็จแล้วค่ะ เมนูชื่อว่า Apple Streusel เสร็จแล้วครับ Apple ครับ
เชฟต้องชิมของเราเราต้องชิมของเชฟ ใช่ แฟร์ที่สุด โอเค
เริ่มเลยนะ เอาความสวยงามก่อน เรามีปีกนะอย่าลืม เราเป็นเราเป็นนางฟ้า โอเค

ตักตักลงไปข้างล่างเลยไหม ต้องตักลงไปข้างล่างเลยใช่ไหมเชฟ

ดีงามเชฟ

อืม อืม ชาติจะแตกต่างกันแค่สีแค่นั้นเอง

ให้ไปถึง สิบ คะแนนเต็ม ทั้งเรื่องการตกแ
สมมุติมันยังได้อีกผลไม้อีกหลากหลายแต่แอปเปิ้ลเขียวเนี่ยข้อดีของมันก็คือเปรี้ยว

พอเปรี้ยวแล้วมาเจอกับคาราเมลแล้วมันแบบ มันตัดกัน
แล้วมาเจอกับแป้งคุกกี้เราเรียกว่าแป้งคุกกี้นะ

มันมีกลิ่นเลมอนมันทุกอย่างมันโอ้ยแม่เจ้า
หรือว่าเข้าไปจดสูตรกันได้นะที่ Facebook Fanpage แม่บ้านประจันบานนะจ๊ะ
ใช่ค่ะแต่ ใครอยากจะไปชิมฝีมือเชฟ

นี่อยากเจอเชฟอยากอะไรอย่างเงี้ยแบบ ได้เลย

เราได้แบบชิมแบบเค้กฝีมือเชฟ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ

คือเมื่อกี้ลืมลาเชฟเลยอะคือ มันใจจดใจจ่อไงกับผู้ชายของเราในช่วงต่อไป
ใช่ คือชอบเขามาตั้งแต่เด็กแล้วว่าซื้อเทปเขามาตั้งแต่ป.
สองอะ โอ้ จริงเหรอเนี่ย จริงจริงช่วงหน้านะคะ
กลับมาพบกับเขาในช่วงผู้ชายในฝัน